ไม่รู้คุณชนะเขาจะอยากเช็คดวงกับเราหรือเปล่านะ

โอ้โห ขึ้นเต็มมือเลย

โอ้โห ดวงแบบคุณไม่เอาดีกว่า

ดวงสิบสองราศีว่าปีหน้า
ดวงใครดีและดวงใครปังกันบ้าง
พบกับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาจัดกลุ่มดวงดี
ราศีช่วงปีหน้าฟ้าใหม่

ชาวราศรีมีนกุมกรกฎและพฤกษกค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ

สำหรับสี่ราศีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ

โดยรวมดวงชะตาของทั้งสี่ราศีนี้
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ

เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไร
หรือว่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ใหม่

ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสมใจ
เกินกว่าที่คาดหวังไว้อีกค่ะ

กลุ่มราศีที่กราฟชีวิตพุ่ง สองร้อย

กันพิจิกและธนูนะคะ

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างแน่นอนค่ะ
แถมดวงชะตาของทั้งสี่ราศีนี้นะคะ
จะดวงดีเสมอต้นเสมอปลายค่ะ

อาจจะไม่ได้หวือหวาฟูฟ่าเหมือนราศีอื่นนะคะ
แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบม้ามืดได้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดที่เข้าเส้นชัยแบบที่ใครหลายคนคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ
สำหรับกลุ่มราศีที่ชีวิตเจอโค้งหักศอกดวงชะตาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
นั่นก็คือชาวราศีเมษตุลสิงและมังกรค่ะ
สำหรับทั้งสี่ราศีนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์เจอการเปลี่ยนแปลงมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายออฟฟิศย้ายบ้านนะคะ
โดยรวมก็คือวิถีชีวิตของทั้งสี่ราศีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรค่ะ
แต่ทั้งสี่ราศีนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้หมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดให้สมใจปรารถนา
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนและขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ

เออฮะรับพรจากหมอไก่แบบนี้
มีราศีเมถุนเขาบอกว่าจะหมดซ้อหมดเคาะหมดโศกหมดโรคหมดภัย
คงยังไม่หมดแล้วแหละแบบนี้
เอาเถอะยังไงก็ขอให้ทุกราศีดวงดีแล้วกันนะคะ
ทำบุญทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จกันค่ะ